ดูอีกหนึ่งคดีนะคะสำหรับการเสียชีวิตของสาวใช้พม่าที่จังหวัดราชบุรี
คือทางญาติญาติทางครอบครัวเขายังคล่องใจอยู่ว่า
มันไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตายมันน่าจะเป็นการฆาตกรรม
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตำรวจได้จำลองวิถีกระสุนให้ครอบครัวมาร่วมสังเกตการณ์กันอีกครั้งหนึ่ง
ไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ตำรวจจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตของน้องน้ำหวานอีกครั้งนะครับ
ภายหลังจากผลการชนะสูตรของโรงพยาบาลตำรวจออกมาแล้ว
ขัดแย้งกับการชนะสูตรของทีมแพทย์โรงพยาบาลบ้านโป่ง

ขณะที่การจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ครับ
มีครอบครัวของน้ำหวานพร้อมด้วยทนายความ
เดินทางมาดูแลการจำลองเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดครับ
ตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

ร่วมกันลงพื้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านโป่ง

ที่นางสาวหวานปาเปียวอายุสิบเจ็ดปีชาวเมียนมาร์
ใช้ปิดชีพตัวเองภายในบ้านพักของนายจ้าง
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา

เคยมีการจำลองวิถีกระสุนไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ญาติของผู้ตายไม่ปักใจเชื่อว่าน้องน้ำหวานนั้น
จะเป็นผู้ลงมือก่อเหตุยิงตัวเองจนเสียชีวิต
ซึ่งตลอดการจำลองวิถีกระสุนในครั้งนี้
มีนางปาละปาเปียวแม่ของน้องน้ำหวาน
รวมถึงทนายความรณรงค์แก้วเพชร
เดินทางมาดูการจำลองวิถีกระสุนในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
แต่การจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าร่วมสังเกตการณ์แต่อย่างใดครับ
ก่อนหน้านี้ผมได้พูดคุยกับพลตำรวจตรีกิจสนะทรัพเดช
ซึ่งเป็นรองผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดกล่าวนะครับว่า
วันนี้ตำรวจจะจำลองเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุอีกครั้ง

เอาผลการชนะสูตรจากทีมแพทย์โรงพยาบาลบ้านโป่ง
ลงความเห็นว่าวิถีกระสุนเข้าทางด้านขวาไปทางด้านซ้าย
จากขณะนั้นทีมแพทย์ดูเพียงร่องรอยบาดแผลเท่านั้น

สันนิษฐานไปตามที่พบเห็นตามบาดแผลเบื้องต้นเท่านั้น
ขณะที่ภายหลังจากทีมแพทย์นิติเวศ

ซึ่งขัดแย้งกับการชนะสูตรครั้งแรก
ทำให้ต้องจำลองเหตุการณ์มาใหม่อีกครั้ง
โดยเอาข้อมูลจากทีมแพทย์นิติเวศมายืนยัน
และให้ครอบครัวมาเห็นเหตุการณ์จริง
เพื่อคลายข้อสงสัยและสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้
ขณะที่การพบปลอกกระสุนจำนวนสองปลอกในที่เกิดเหตุนั้น
ยืนยันนะครับว่าในที่เกิดเหตุ

และแนววิถีกระสุนนั้นมีสองแนว

พบนะคะว่ากระสุนหนึ่งนัดถูกที่กระจกด้านข้างเคียง
และอีกหนึ่งนัดถูกที่ศีรษะของผู้ตาย
ขณะที่จากแนวทางการสืบสวนนั้น
ยังไม่พบนะครับว่าเป็นการฆาตกรรม
ซึ่งตำรวจได้พยายามหาข้อเท็จจริง
โดยสอบปากคำภรรยาของเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ
รวมถึงยังไม่พบหลักฐานอื่นที่บ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรม
ครับ คุณผู้ชมครับการจำลองวิถีกระสุนใหม่ในครั้งนี้สืบเนื่องจากวานี้สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนั้น
ได้ออกมาเปิดเผยผลการชนะสูตรศพของน้องน้ำหวานนะครับว่ามีการใช้อาวุธปืนยิงจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวาเพียงหนึ่งนัด
แต่พนักงานสอบสวนตรวจพบปลอกกระสุนจำนวนสองปลอกและลูกกระสุนขนาดเก้ามมจำนวนสองนัด
ซึ่งประเด็นนี้ทำให้ญาติยังติดใจว่าเหตุใดก่อนหน้านี้ตำรวจภูทรบ้านโปร่งกลับออกมาบอกว่าน้องน้ำหวานนั้น
ถูกยิงจากด้านขวาไปซ้ายซึ่งขัดแย้งกับการชนะสูตรของสถาบันนิติเวชวิทยา
รวมไปถึงการใช้อาวุธปืนว่าน้องน้ำหวานนั้นเป็นคนที่ไม่เคยจับหรือใช้อาวุธปืนมาก่อน
จะสามารถยิงได้ตัวเองได้ถึงสองนัดจริงหรือไม่ครับ
และอีกหนึ่งประเด็นที่ครอบครัวยังสงสัยนั้นคืออาวุธปืนที่น้องน้ำหวานใช้ยิงนะครับ
พี่สาวของน้องหวานยืนยันนะคะว่าอาวุธปืนที่เคยเห็นก่อนหน้านี้เป็นสีดำ
แต่อาวุธปืนที่อยู่ในสำนวนนั้นเป็นสีเงินซึ่งประเด็นนี้นั้นครอบครัวยังติดใจและต้องการให้ตำรวจนั้นออกมาชี้แจงอีกด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ